รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ด จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
และตอนนี้คุณอยู่กับผมแดนดนัยสมุขจร
และผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ

Thailand
ท่านผู้ชมครับ อากาศเย็นๆแบบนี้

สวยทั้งสองข้างทาง

ผมจะพาท่านผู้ชมไปเจอวิวที่สวย
เปรียบเสมือนสวิสเตอร์แลนด์ในประเทศไทยเลย

มีสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์แอบซ่อนอยู่มากมาย

จะขอพาคุณผู้ชมออกเดินทางมาสัมผัส
กับความสวยงามที่เกิดขึ้น
จากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ

ในจังหวัดเล็กๆที่ใครมองข้าม อุทัยธานี

นี่นะผมถึงแล้วนะครับผม
จุดที่เขาบอกว่าวิวเนี่ย

พี่รัฐนี่เป็นคนที่ต้นคิดไอเดีย
ที่จะทำสถานที่ที่เราจะมาชมวิวตรงนี้นะครับ

ทำไมถึงมาทำที่ชมวิวตรงนี้อะครับ
ปกติก็จะมีเป็นป่าข้าวโพดคนเขาจะมาถ่ายรูป
คนนี้ เราก็มา ดูกับพชนะคะ ครับผม
ใช่มีแต่ภูเขาอะไรเยอะไปหมดเลย
แต่ละลูกชื่อว่าอะไรบ้างครับ
เขาอันนู้นก็จะเป็นเขาช้างมันลักษณะจะเหมือนช้าง

ช้างเหมือนกับแบบเอ็นเอ็นข้างนิดนึง

อันนี้ลูกยาวนี่เป็นชื่อเขาปลาร้า
ควรจะมาชมวิวที่นี่กี่โมงดีครับ
ถ้าให้แนะนำนะคะก็จะเป็นตอนเช้าค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นนะคะเพราะว่าอากาศจะเย็นแดดมันจะล่มแล้วก็จะไม่ค่อยร้อน
บรรยากาศและวิวแบบนี้ขอบอกเลยครับว่าหาได้ในประเทศไทยเลยครับ
จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับผม
แต่แอบแฝงมาด้วยธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ลองดูดิ รอบตัวผมนี่โอ้โห ดีจริงๆครับ
จุดชมวิวแห่งนี้ นอกจากเราจะมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายๆแล้ว
ช่วงนี้ผลไม้ในสวนของพี่รัฐออกพอดี
ซึ่งเขาเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชิมผลไม้ได้ด้วยครับ
หัวละห้าสิบบาทนะคะเข้ามาชิมจนอิ่มเลยห้าสิบบาท
เหรอ งั้นผมขอชิมเลยแล้ว กันนะครับผมอ่า ได้เลยค่ะ
อันนี้คือมะยมชิดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
อันนี้ปลอดสารนะคะ เยี่ยมเลย
เป็นไงคะรสชาติ ดีครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ใครมาอุทัยธานีแล้วไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง
ชมความมหัศจรรย์แรกของอุทัยธานีไปแล้ว
อ่าพี่สุชาติสวัสดีครับครับพี่สุ ชาติ สวัสดี ครับพี่แดนสวัสดีครับยินดีต้อนรับ สู่หุบป่าตาดครับ

โอเคผมขอถามก่อนเลยว่าที่นี่ทำไมถึงชื่อหุบป่าตาดครับ
มันเป็นลักษณะถ้ำมาก่อน แล้วเกิดการยุบตัวของหลังคาถ้ำลงไป ครับ
กลายเป็นบ่อหรือหลุมยุบกลางภูเขาสมัยก่อนสมัยโบราณเรียกลักษณะนี้ว่าหุบ

อ๋อ ก็เลย ได้ชื่อฮูปา เอามา
ป่าตาด มีการพบครั้งแรกโดยพระ ท่านปีนปีนข้ามภูเขาไป ครับ
แล้วก็ ไปเห็นข้างในอุ้ยมันสวยงามเหมือนป่าโบราณอ่าฮะ
เหมือนป่ายุคจูราสสิกอะ แต่มันตันเป็นระบบนิเวศที่ค่อนข้างปิด
หลวงพ่อท่านเริ่มเจาะ ชาวบ้านช่วยกันอีกแรงหนึ่ง
เปิดปากถ้ำให้ทะลุเข้าหากัน
ไม่ไกลนิดเดียวเองเลยนะครับ โอเค ไปกลับ เจ็ด
พิเศษของถ้ำที่เกิดน้ำน้ำไหลผ่าน ตรงนี้ยัง เป็นที่อยู่ของ ค้างคาว ค้างคาวอยู่ส่วนหนึ่ง มืด ตรงนี้จะจะ มืดมีมีค้างคาวอยู่ด้วยเหรอครับ
ตรงนี้เป็นการเจาะ เพื่อให้ระบบนิเวศตรงนี้คุณแดน
มันทะลุเข้าหากันกับข้างในทะลุเพื่อที่จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อสะดวกขึ้น
หมายความว่าสมัยสมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงของ ถ้ำใช่ไหม กำแพงตั้ง
จากทางเข้าจนถึงบริเวณทางเชื่อมแห่งนี้
จะมีลักษณะเป็นทางเดินภายในถ้ำ
ระยะทางอยู่ประมาณ สี่สิบ เมตร
ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินเข้ามา
แดนรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้น เพราะเราไม่สามารถมองเห็นหุบป่า
หลังจากนั้นเมื่อเราก้าวออกจากถ้ำ
ก็จะพบกับดินแดงที่แอบซ่อนอยู่กลางภูเขา
โอ้โห นี่ก็เข้ามาที่ หุบแล้วนะครับครับ

ก้าวแรกที่เข้าไปนั้น เรารู้สึกเหมือนหลุดไปอีกมิติจริง ๆ
สมัยก่อนตรงนี้เป็นถ้ำเหมือนกันใช่ไหมครับ

ต้นไม้พวกนี้ป่าตาดพวกนี้ขึ้นโดยธรรมชาติทั้งหมด
โดยที่เราไม่ได้ปลูกสร้างเพิ่มเติม
แล้วหุบป่าตาดเนี่ยแหละครับ น่าจะมีอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
นักธรณีวิทยาได้ศึกษาหินหรือภูเขาพวกนี้
เพราะว่าหินพวกนี้อยู่ในช่วงยุคเพอร์เมียน
ประมาณ สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านปี

เฉพาะในหุบเนี่ยที่เป็นที่ราบที่เรากำลังจะลงไปข้างล่างเนี่ย

อันนี้เราก็ลงมาที่พื้นของหุบป่าตาดแล้ว

อกอากาศในช่วงฤดูแรงที่นี่ก็จะเย็นกว่าข้างนอก
ตรงข้างหลังผมนี่ก็คือต้น ตาด ตา
จุดเด่นของเขาคือเป็นพืชที่อยู่ในหุบเขา
โดยเฉพาะนะครับที่แสงแดดส่องลำไร
ซึ่งถ้าใครยังนึกภาพของถ้ำในสมัยโบราณ

บริเวณนี้ยังคงมีให้เราดูด้วยครับ
โอ้โห
ตรงนี้คือลักษณะพิเศษคือลักษณะของถ้ำ

ทางด้านหลังเราด้านหน้าเราที่เป็นป่าตาดพวกนี้

หลังคาถ้ำอันนี้ก็คือจะอยู่ครบหมดเลย
แล้วก็คือถล่มลงมา ใช่ครับเมื่อหลายล้านปี

มันเกิดจากหินงอกทางด้านขวามือเราเห็นไหมคุณแดน

ทำให้ส่วนนี้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิดการขยับตัว
ส่วนนี้ยังคงค้ำผนัง หลังคาอยู่ ยังวางไว้อยู่อย่างนี้

มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย

อีกมิติหนึ่งเลย เหมือนเข้ามาสู่อีกมิติ

แทบจะ unseen อันหนึ่งที่ไม่ใช่ในในประเทศไทยนะ
แต่ในโลกเลยที่จะหาได้นะครับ โอ้โห Amazing มากเลย

สิ่งที่เราได้นอกเหนือจากความสวยงามและความมหัศจรรย์แล้ว
อีกหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้แดนรู้สึกนั่นก็คือ
มนุษย์เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่
และธรรมชาติเท่านั้นที่สามารถสร้างงาน
ปฏิมากรรมที่อลังการแบบนี้ได้ครับ
ใครมาอุทัยไม่ควรพลาด
ป่าดึกดำบันหุบป่าตาด
ลานสัก จังหวัดอุทัยธานี

ประเทศไทยมีอีกหลายที่ที่จะทำให้เราร้องโอ้โห

ที่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์
ป่าตาดขุบป่าตาด

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมาย

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ

โอ้โห Thailand
โอ้โห ไทยแลนด์
ช่วงหน้าแดนจะพาไปพบกับความโอ้โห
ของป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยักษ์